การปรับย้ายครั้งนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา
นะก็เขาอยู่ในตำแหน่งกันอยู่แล้วขึ้นมาก็ไม่เห็นเป็นไร
แล้วไม่ได้โดยบีบบังคับโดยใครทั้งสิ้น

ก่อนทำคำสั่งเนี่ยมีการพูดคุยหารือกันมาโดยตลอดนะ

เพราะว่าผมก็ผมก็ตั้งของผมเองกับท่านรองนายกสอง

อย่าไปคิดว่าต้องตั้งคนนี้ข้างคนโน้นคนนี้เลย
มันตั้งคนเดียวยิ่งทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าอะไรมันเกิดความไม่เป็นธรรมในกองทัพขึ้นมา
มันเกิดอะไรขึ้นอะ ความแตกแยกไหมล่ะเห็นว่าทหารไม่ค่อยไม่มีเรื่องเหล่านี้
นะไม่มีนะคนส่วนใหญ่เขายอมรับก็จบนะไอ้ส่วนน้อยก็คืออาจจะคนที่ผิดหวังอยู่บ้าง